มาค่ะคุณผู้ชมพาไปทานน้ำกาแฟตาลตะโนด

กาแฟตาลตะโนดหนึ่งเดียวในจังหวัดนครสวรรค์
สดชื่นตั้งแต่อึกแรกกันเลยทีเดียวนะคะ
ไปค่ะพาไปที่นครสวรรค์นะคะ
น้ำตาลสดเคยกินแต่ไอ้กาแฟตาลตะโนดไม่เคย

นั่นแหละพอเอามาผสมกับกาแฟทางภาคเหนือนะ
เชียงรายเชียงใหม่น่านนี่ค่ะต้องตวงทุกอย่างนะคะ
ให้ลงตัวเป๊ะเป๊ะโอ้โหรับรอง
สดชื่นไหมคุณเอ้ยอย่าบอกใครนะคะนี่ค่ะ
พาไปที่ร้านคาแฟเดอปรางคาเฟ่เดอปราง
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณผู้ชม
เล่าบอกว่าคิดค้นกาแฟสูตรนี้มาจากการลองชิมกาแฟแทบจะทุกอย่างแล้ว
กระทั่งมาพบว่าได้ข้อค้นพบนะคะบอกว่า
การนำน้ำตาลสดจากต้นตาลตะโนดมาผสมกับกาแฟจะช่วยให้มีกลิ่นหอม

คนที่ชอบกาแฟก็จะหอมกาแฟอยู่แล้วถูกไหมคะ
อย่างมาผสมกันลงตัวมาก
แล้วเวลาจะทำเนี่ยนะต้องตวงทุกอย่าง
ส่วนผสมต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ
นี่คือเคล็ดลับความอร่อยเลยนะคะ

น้ำแข็งที่จะใช้ใส่กาแฟตาลตะโนดยังต้องแบบตวงอะ
ต้องตวงให้เป๊ะแก้วต่อแก้วเลยนะคะ
เพราะจะได้รสชาติไม่เพี้ยนเอาเมนูอะไร

อ่าอเมริกาโนตาลสดมีท็อปปิ้ง
เป็นลูกตาลด้วยนะคะกับอะไร
ก๊อฟชอบไอ้นี่ใช่ไหมเอสเพรสโซ่ใช่ไหม อ่า
เพรสโซก็มีคาปูชิโน่ก็มีนะคะ
แล้วผสมท็อปปิ้งเป็นเนื้อลูกตาลนะ
ตักแต่เนื้อลูกตาลกินก่อนเลย
นี่ไง อ่านะคะ ลอนตาล
นอกจากนี้คุณผู้ชมทางร้านยังมีอาหารคาหวานด้วย
ทั้งไทยแล้วก็ยุโรปพร้อมกับเค้ก

เค้กทำเองไว้บริการด้วยนะคะ
พิซซ่าก๊อฟชอบใช่ไหม ใช่เลย
ซ่าหน้าซีฟู้ดเป็นเมนูที่ลูกค้า

ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้านี่นี่ชอบบรรยากาศด้าน
นอกตรงนี้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นหรือโทรไปจองโต๊ะก่อนได้ เพราะบางวันเนี่ยโต๊ะเต็มนะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ที่ชุมแสงนครสวรรค์เขาต้นตาลเยอะชาวบ้านเขาจะมีอาชีพเสริมกันทำน้ำตาลกับอลอนตาลมาปอกขายอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ก็เลยกลายเป็นกาแฟตาลตะโนดหนึ่งเดียวในนครสวรรค์